ผู้บัญชาการทหารบกระบุนะครับว่า
ไม่เข้าใจในการกระทำของกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหว
ค้านต่อต้านรัฐมนูลนะครับว่ามีจุดประสงค์เพื่อสิ่งใด
พร้อมระบุว่าเตรียมที่จะทำประชามติในเร็วนี้นะครับ
ในขณะที่แกนนำนปชพร้อมกับกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
เข้าไปเยี่ยมแอดมินเพจเฟซบุ๊คแปดคน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา ร้อยสิบหก
พร้อมกับเตรียมให้ทนายยื่นขอประกันตัวทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ครับ
การเดินทางมาที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานคร
ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.
ที่นำโดยนายจตุพรพรมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสเกลือ

พร้อมด้วยนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว

เพื่อเข้าเยี่ยมแอดมินเพจเฟซบุ๊คจำนวน แปด คน
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ หนึ่งร้อยสิบหก
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
และได้ถูกฝากขังผลัดแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา

จตุพรมองว่าเป็นการตั้งข้อหาที่เกินกว่าความเป็นจริง
เนื่องจากเพจดังกล่าวเป็นแค่เพจล้อเลียนทางการเมือง
จึงอยากเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเปิดใจกว้าง
เพราะนายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะ
การล้อเลียนเป็นเรื่องปกติที่สามารถทำได้
และในวันพรุ่งนี้ทนายความของกลุ่ม
จะยื่นขอประกันตัวทั้งแปดคนในชั้นศาล
ไม่ต้องการให้ใครล้อเลียน
ง่ายนิดเดียวครับท่านออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

แต่กราบใดเป็นบุคคลสาธารณะ
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งการเมือง

การล้อการเมืองที่เรียกว่าสารขันทางการเมือง
หรือการวิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าในประเทศไทยขนาดนี้
กลายเป็นว่าตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนั้น

ขณะที่พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นถึงกรณีการเคลื่อนไหว
ของกลุ่มการเมืองต่างในช่วงนี้ว่า
ไม่เข้าใจกับการกระทำต่อต้านของกลุ่มที่เคลื่อนไหว
ค้านการทำประชามติรับร่างรัฐธรรมนูล

เนื่องจากในเร็วนี้จะมีการทำประชามติอยู่แล้ว

ก็ขอให้ไปลงประชามติแสดงความเห็นจะดีกว่า

ทางกสช.ก็พยายาม
รณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้
มันก็จะมีบางส่วนซึ่งอาจจะไม่เห็นด้วย

ก็ไม่เห็นจะต้องมีเรื่องอะไรที่มันวุ่นวาย

ประชาชนส่วนใหญ่เขาต้องการความสงบเรียบร้อย
เขาต้องการความสงบสุขในบ้านเมือง
ก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่มหน้าเดิมทั้งนั้นนะครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูแลเองพวกนี้

กลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่ใช้ชื่อกลุ่มว่า

ได้เข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปราม
เพื่อให้ตรวจสอบการเคลื่อนไหวของนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
เคลื่อนไหวในลักษณะต่อต้านรัฐบาล
และคัดค้านการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูล
โดยนายชัดเชษฐ์สงศรีผู้ประสานงานเครือข่ายเรารักชาติเปิดเผยว่า
ทางกลุ่มต้องการให้ตรวจสอบที่มาที่ไปในการเคลื่อนไหวของจานิวและพวก
ว่าเกิดจากเหตุผลส่วนตัวหรือมีผู้อยู่เบื้องหลัง
พร้อมทั้งให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามาจากแหล่งใด
เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับรู้และเกิดความกระจ่างในสังคม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน